วันนี้จะพาไปเปิดเมนูแปลกที่รสชาติอร่อยไม่เป็นสองรองใคร

คุณผู้ชมที่ชอบกินของแปลก

เพราะเราจะพาคุณผู้ชมไปเปิดเมนูแปลก
ที่รสชาติอร่อยไม่เป็นสองรองใคร

เริ่มกันที่เมนูบาร์บีคิวด้วงสาคูกันก่อนเลยครับ

น้องด้วงตัวอวบอ้วนมากๆครับ
เมนูนี้ทางเจ้าของคลิป
จากนั้นก็นำไปเสียบไม้

และปิดด้วยมะเขือเทศเหมือนบาร์บีคิวทั่วไปเลย
จบขั้นตอนการเสียบก็ไปต่อกันที่การปิ้ง
และทาซอสบาร์บีคิว
เมื่อสุกก็กินได้เลย
รสชาตินั้นก็จะออกมันเค็มนะครับ
ไม่รอช้าไปต่อกันที่เมนูหนูนาอบน้ำผึ้ง
จะเด็ดขนาดไหนไปชมครับ
และนี่ก็คือหนูนาอบน้ำผึ้งรสเลิศ
น่ากินมากเลยใช่ไหมล่ะครับคุณผู้ชม

จากนั้นก็มาทำเครื่องหมักย่างสามเกลอ
ใส่พริกไทยขาวรากผักชีกระเทียม

แล้วปรุงรสด้วยเกลือน้ำตาลซอสหอยนางรมงาขาว
และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือน้ำผึ้ง

จากนั้นนำหนูไปทาให้ทั่วตัวแบบนี้
ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที
แล้วนำใส่หม้ออบอีกสามสิบนาทีก็จะกรอบแบบนี้เลย
ตอนกินก็เสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำจิ้มแจ่ว
ขอบอกเลยว่าอร่อย

ก็อย่าลืมคำนึงถึงความสะอาดถูกสุขอนามัยด้วยนะครับ

สิ่งสำคัญก็คือคำนึงถึงเรื่องความสะอาดถูกสุขอนามัย
แล้วก็กินแบบปรุงสุกเนี่ยปลอดภัยที่สุดนะ ครับ